อีกสองวันนะฮะเลือกตั้งผู้ว่ากรทมนะครับ

เอาเทคะแนนให้คนนี้จะได้ไปสู้อันดับ

ลักษณะอดีศรผู้สมัครจากพักก้าวไกล

อย่างต่อเนื่องนะครับไปที่ตลาด
หมู่บ้านเพชรเกษมสองฝั่งใต้เขตบางแคร์

ส่วนห้าด้วยนี่เขตบางขุนเทียน

ชัดเจนเห็นภาพเป็นรูปธรรม

เลือกได้ไม่ยากต่อให้มี

ก็เชื่อว่ากลุ่มที่หัวกัน

ประชาธิปไตยอย่างชัดเจนนะผมว่าประชาชนรังเกียจอย่างยิ่งนะครับ
และแทนที่เราจะต้องไปทำงานให้กับประชาชนปรากฏว่าอะไรฮะ
เราต้องไปตอบแทนไอ้บุญคุณของไอ้คนที่มันยอมหัวกับเราอีกเหรอ
ถ้าคนทำอย่างนั้นผมคิดว่าน่ารังเกียจมากนะ
ส่วนเรื่องการหาเสียงนะครับทุกผู้ชมครับ
พรุ่งนี้คาดว่าจะมีการปราศัยใหญ่กันแบบหลายคนเลย

เปิดเวทีปราศัยใหญ่กันครั้งสุดท้ายก่อนวันเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้นะครับ
แต่ผู้สมัครเต็งหนึ่งอย่างคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ก่อนหน้านี้ทุกโพลทุกสำนักเนี่ยนำมาตลอด
คุณชัดชาติหมายเลขแปดบอกว่าจะไม่เปิดเวทีปราศัยใหญ่นะฮะ
ยังไงจะเน้นการลงพื้นที่หาเสียง
จะเดินหาเสียงแบบดาวกระจายจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องการที่จะมีการตัดคะแนนกันเองของผู้สมัคร
แต่ละคนหรือว่าแต่ละกลุ่มการเมืองที่อยู่ใน กลุ่มที่ใกล้เคียงกันคุณชาติชาติมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการแข่งขัน
คะแนนเสียงล้วนมีความหมายอยู่แล้วยิ่งมีตัวเลือกมากเท่าไหร่ก็ถือว่านี่คือความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเท่านั้น

รายการผู้ว่าท้าด่วนเพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้

อยากให้คนกรุงเทพมีกระบวนทัศน์ที่ชัดเจน
ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมเข้ามาบริหารงานท้องถิ่น
ดังนั้นอย่านำเรื่องของการเมืองมามีส่วนในการตัดสินใจให้มากนัก
เพราะไม่ว่าจะเลือกผู้สมัครคนไหนมาเป็นผู้ว่ากอทม.
ก็อาจจะไม่ได้สามารถเปลี่ยนกรุงเทพมหานครได้
แต่ถ้าจะเปลี่ยนได้มันต้องเปลี่ยนโครงสร้างของกรทม.
มันสลับซับซ้อนผู้ว่ากอทมเพียงคนเดียว

ส่วนพรุ่งนี้ค่ะช่วงเย็นจะมีเวทีปราศัยปิดท้าย
ของผู้สมัครหลายท่านเลยคุณผู้ชมค่ะ
อย่างคุณวิโรธจะไปกับคุณปิยบุตรที่มิวเซียมสยาม
คุณสกลทีเนี่ยปราศัยที่ลานอนุสวรีสมเด็จพระเจ้าตักสินวงเวียนใหญ่
ดรเอสุชัชวีจะไปกับอดีตผู้ว่ากทมคุณอภิรักษ์นะคะ
ก็ไปประสัยที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
พลตำรวจเอกอัศวินก็จะไปที่สนามกีฬา
อินดอร์สเตดียมหัวหมากใช้ชื่อว่าปิดจ๊อปความจน

คุณสิทธาธิวารีจะไปกับแก่นำพักสร้างไทย
แล้วก็เปิดเวทีปราศัยใหญ่ตลาดยิ่งเจริญนะคะ
ใช้ชื่อเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวค่ะ

ไปลองรับฟังการปราศัยโค้งสุดท้ายจริง
จะได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของท่านนะฮะ
ใช่ค่ะนำไปประกอบการตัดสินใจกันหน่อย
โดยเฉพาะปัญหานี้คนกรุงเทพบ่นมาหลายวัน